น้อมนำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้
มีการทำการเกษตรแบบผสมผสานที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
เป็นคนบันเทิงที่น้อมนำพระราชดำริ
เกี่ยวกับการใช้ชีวิตอย่างพอเพียงมาปรับใช้อย่างเป็นรูปธรรมนะคะ
สำหรับนางเอกมากความสามารถอย่างแพนเค้กเขมมะนิด
หลังจากที่มีโอกาสได้เข้าร่วมโครงการโคกหนองนาดาราโมเดล
ร่วมกับนักแสดงรุ่นพี่อย่างบอยพิษณุ
โดยซื้อที่ดินที่จังหวัดสุรินทร์ทำนาปลูกข้าวและพืชผักแบบผสมผสาน
ถือว่าเป็นตัวอย่างให้กับเกษตรกรในจังหวัดได้เห็นถึงประโยชน์
ซึ่งหลังจากที่ได้เข้าร่วมโครงการเดินตามรอยคำสอนของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ก็ทำให้เห็นถึงพระอัจฉริยภาพของพระองค์
เล็งเห็นถึงคุณค่าของน้ำของดิน
ซึ่งเป็นจุดกำเนิดของทุกชีวิตค่ะ

มันคือทุกเรื่องที่มันอยู่ในการดำเนินชีวิตจริงทั้งนั้นเลย
มันอยู่ที่ว่าเราจะน้อมนำสิ่งที่พระองค์ท่านทรงพูด
มาใช้มากน้อยแค่ไหน
ที่ชัดก็คงเป็นเรื่องของอย่างเศรษฐกิจพอเพียง
เรื่องของการจัดการน้ำที่แผนร่วมโครงการนี้มาสี่ปีแล้ว
แล้วเรารู้สึกว่าโอ้โหศาสตร์ของพระองค์ท่านศาสตร์ของพระราชา
ที่ทรงให้กับประชาชนเอาไว้เนี่ยมันมีคุณค่าเหลือเกิน
แล้วก็ท่านเห็นคุณค่ากับทรัพย์บนดินที่เราจะมีกัน
ซึ่งโอ้โหมันมากมายมหาศาลมันให้ชีวิตมันให้ความอิ่ม
มันให้แบบให้ทุกอย่างอย่างที่แพนทำนี่คือโค้งหนองนาโมเดลนะคะ
ก็แบ่งพื้นที่กันขุดดินขึ้นมาเป็นโคก
บนโคกเนี่ยเราก็ปลูกปลาสามอย่างให้ประโยชน์สี่อย่าง
ป่ากินป่าอยู่ป่าใช้ป่าร่มเย็น
คือมันก็เหมือนกับอุดมสมบูรณ์ในบ้านเราอะค่ะ
แล้วก็มีที่นาที่อาจจะไม่ใช่สี่เหลี่ยมผืนผ้าเป๊ะอะไรอย่างนี้นะคะ
แต่มันก็อาจจะให้ผลกำไรอะไรที่ได้มากกว่า
แต่สิ่งที่ทำก็คิดว่าตั้งใจว่าให้เป็นพื้นที่ตัวอย่าง
ให้ใครที่อยากจะมาดูว่าสิ่งที่เราดำเนินรอยตามเนี่ย

เผื่อใครสนใจอยากจะมาดูแล้วเอาไปปรับใช้ไปทำอะไรอย่างนี้ค่ะ